ความคืบหน้าคดีแก๊งพรานไฮโซนะครับ
วันนี้ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัว
บอกว่าหมายเรียกอดีตบิ๊กอุทยานศรีเปรมชัย
สอบประเด็นประสานดูแลเข้าป่าล่าเสือ
เพราะว่าตอนนี้มีการสอบพยานไปแล้วเจ็ดปากจากสิบปากนะครับ

สองคนที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประตูทางเข้าอุทยาน
ขณะที่ นายเปรมชัยและพวกเข้าไปในวันที่เข้าป่านะครับ
และอีกคนที่สำคัญนั่นก็คือนายนพดลพฤกษวรรณ
ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการของกรมอุทยาน
แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมนะ
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
แต่ได้ออกหมายเรียกในการให้เข้ามาให้ปากคำแล้วนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกทัศภูมิจารุปรัช
รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการสอบปากคำพยาน
ที่เกี่ยวข้องในคดีลักลอบล่าสัตว์ป่า
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าขณะนี้ความคืบหน้าในการสอบปากคำเนี่ย
โอ้โหมีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับ
หลังจากนี้หากจะต้องมีการสอบปากคำพยานรายใดอีก
คณะพนักงานสอบสวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
จะเป็นผู้พิจารณาเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมในภายหลัง
แต่ว่ามีหนึ่งคนที่สำคัญ
ถือว่าเป็นพยานอีกหนึ่งรายอยู่นะครับ
ที่ตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำ
แต่พยายามที่จะเชิญตัวเรียกตัวมาสอบปากคำ
นั่นก็คือนายนพดลพฤกษวรรณอดีตข้าราชการกรม
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมบริษัทอิตาเลียนไทยเดลอป
เนื่องจากตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อนายนพดลได้
ให้พนักงานสอบสวนดำเนินการออกหมายเรียก
นัดหมายให้มาพบในเวลาสิบนาฬิกา
ของวันพระสบดีที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
ซึ่งหากยังไม่มาก็จะพิจารณาออกหมายเรียกรอบสอง
จากนั้นก็เป็นตามขั้นตามตอนแล้วครับ

ก็จะถูกพิจารณาออกหมายจับตามขั้นตอน
แต่เชื่อว่านายนพดลอาจจะติดต่อกลับมาในเร็ววันนี้
และอาจจะมาพบพนักงานสอบสวนด้วยตัวเอง
ก่อนถึงกำหนดนัดตามหมายเรียกด้วยนะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุก
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดระบุว่า
ในวันจันนี้นะครับพนักงานสอบสวนจะนัดหาบรือ
เพื่อพิจารณาแนวทางการสอบสวน
ว่ายังขาดตกบกพร่องในประเด็นใด
หรือต้องสอบสวนพยานปากใดเพิ่มเติมอีก
ซึ่งได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีกฤษณะสิริปิยวัฒน์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนไปดูแล
และอาจจะต้องลงพื้นที่ไปดูแลสถานที่

หากยังมีประเด็นที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนเรื่องพยานหลักฐานในคดีนี้

ก็ได้จัดทำเป็นหมวดจัดทำเป็นหมู่
แล้วก็ทยอยส่งกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบแล้ว

ส่วนกรณีกระแสข่าวลือเรื่องนายเปรมชัยกับพวก
อาจจะเดินทางหลบหนีออกทางช่องทางธรรมชาติ
ด้านของจังหวัดกาญจนบุรีไปแล้วนะครับ
ขณะนี้ได้ประสานให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ช่วยสังเกตข้อมูลการเดินทางไว้แล้ว
แต่ส่วนตัวเชื่อว่านายเปรมชัยกับพวก

เนื่องจากมีกำหนดต้องไปรายงานตัวกับศาล

ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุข
ผู้บังคับการปทศก็ระบุถึงการสอบปากคำ
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์
ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตกเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
โดยยืนยันว่าเป็นการสอบปากคำพฤติการ
ของกลุ่มผู้ต้องหาตั้งแต่ก่อนเข้าไปในป่า
รวมถึงระหว่างการจับกลุ่มและหลังจับกลุ่ม
ซึ่งต้องระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นอย่างชัดเจน
แต่รายละเอียดก็ยังเปิดเผยมากไม่ได้
เกรงว่าจะกระทบกับรูปคดีนะคะ
แต่ว่าก็ยืนยันว่าทุกอย่างที่อยู่ในสำนวนการสอบสวน
จะเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลย
ทั้งนี้ค่ะก็อยากจะฝากให้โฟกัสการทำงานของเจ้าหน้าที่

เพราะว่ารายละเอียดบางอย่างก็เป็นเรื่องอ่อนไหว
ส่วนประเด็นที่มีคนพยายามตั้งข้อสังเกตว่า
นายวิเชียนรับสิ่งของแลกกับการเอื้อประโยชน์

พลตำรวจตรีปัญญาบอกว่า
ทางตำรวจได้สอบปากคำประเด็นนี้เข้าไปอยู่ในสำนวนแล้วเหมือนกัน
ก็คงจะต้องพิจารณาสาเหตุว่าการรับไป
ว่ารับไปทำยังไงนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่ารับไปเพื่อประโยชน์ของการทำงานเจ้าหน้าที่ส่วนรวม
แล้วก็ต้องพิจารณาว่านายวิเชียนนั้นรู้เห็นทราบเรื่อง
ตั้งแต่ต้นว่านายเปรมชัยจะเข้าไปก่อเหตุล่าสัตว์ด้วยหรือเปล่า

กรณีนี้เรื่องของการรับไฟฉายค่ะ
ที่ทางพวกของเจ้าสัวเปรมชัยมีการให้กับเจ้าหน้าที่
แต่ว่าเรื่องของหัวหน้าวิเชียนตอนนี้สังคมก็ให้กำลังใจหัวหน้าวิเชียนเยอะเลย
ซึ่งทางด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ธิบดีธัญญาเนติธรรมกุล
ออกมาพูดถึงเรื่องของหัวหน้าวิเชียน
และการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกคนของกรมอุทยาน
โดยบอกว่าทั้งหัวหน้าวิเชียนและพอกาญจนา
และพอกาญจนาที่สังคมก็จับตามองอยู่
คือพอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
บอกว่าทั้งสองคนทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
กระแสข่าวว่านายวิเชียนจะถูกโยกถูกย้าย
อำนาจในการเซ็นคำสั่งโยกย้ายมันอยู่ที่ผม
ผมอธิบดีผมไม่เซ็นมันจะไปย้ายได้อย่างไร
และจะไม่มีการโยกย้ายนายวิเชียนอย่างแน่นอน
อธิบดีออกมายืนยันแบบนี้อีกแล้วนะครับ